เคร้อยล้านศึกแล้วนะครับที่วัดตะกรบนะครับ
อำเภอชายาจังหวัดสุราษฎร์ธานีหลังจากนะครับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
มีคำสั่งบอกเจอที่ไหนนะครับให้จับศึกที่นั่นเลย
นายอินทพรจันเอี่ยมนะครับท่านรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
เปิดเผยบอกว่าหลังจากได้รับการร้องเรียนถึงพฤติกรรมไม่เหมาะสมของพระคเนศสุจินโนหรือว่าพระเคร้อยล้าน
ทางพศก็คือสำนักพุทธนะครับแจ้งให้วัดต้นสังกัดของพระเคที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ
ดำเนินการตามขั้นตอนของคณะสงฆ์ก็คือให้เรียกตัวพระเคมานะครับมารายงานตัวที่วัดต้นสังกัดนะครับตั้งแต่วันที่สามสิบกรกฎาคมนะครับที่แล้วโน่นนะฮะแต่พระเคเนี่ยนะครับไม่มารายงานตัวกับเจ้าอาวาสทางวัดถือว่าพระเคทำผิดพระธรรมวินัยวัดจึงมีหนังสือออกมาว่าไม่รับพระเคเข้าสังกัดวัดแล้วนะครับพระเคจึงกลายเป็นพระที่ไม่มีวัดเป็นหลักเป็นแหล่งจำเป็นต้องดำเนินการหนึ่งคือต้อง
ตัวพระเค ยังนุ่งห่มจีวรแบบพระอยู่ให้ประสานพระวิญญาธิการตำรวจเจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดในพื้นที่ที่พบพระเคศึกได้ทันที อย่างไรก็ตามมีรายงานว่าเวลา เจ็ดนาฬิกาวันนี้นะครับพระเคร้อยล้านได้ไปลาสิกขาที่วัดตะกรบอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับโดยมี
ท่านเจ้าอาวาสเนี่ยเป็นผู้ลาสิกขาให้ ล่าสุดผู้สื่อข่าวนะครับไปที่วัดตะกรบนะครับ พบในฉ่ำชูเกลี้ยงวัยยาวัจกรวัดตะกรบนะครับ ก็บอกว่าพระเคนมาจำวัดที่วัดเนี่ยเป็นแบบไปไปมามาอยู่ สองสาม เดือนแล้วล่ะ
ขณะอยู่ที่วัดก็ออกบิณฑบาตตามปกติแต่ไม่ได้ทำวัดเช้าซึ่งเจ้าอาวาสก็ขอนะครับว่าเวลาเนี่ยไลฟ์หรือว่าถ่ายทอดสดเนี่ยอย่าไลฟ์ให้ติดป้ายวัดเลยนะแล้วเมื่อเช้านี้นะครับท่านเจ้าอาวาสก็ได้ลาสิกขาให้แล้วก็ได้ว่าจ้างให้คนงานในวัดเนี่ยไปส่งที่สนามบินโดยไปซื้อตั๋วที่เคาน์เตอร์นะครับ เอ่อเห็นว่าเป็นเที่ยวบินเย็นนะฮะและมีการแต่งชุดเสื้อสีเหลืองไปนะครับเอาล่ะเดี๋ยวรอดูว่าเขาจะไปปรากฏตัวที่ไหนครับ